เอาล่ะผมว่านะไปดูเรื่องราวอย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่า

เพราะว่าเรามาเจอกันเนี่ยนะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะมอบให้มันมีแต่ความสนุกสนานทั้งนั้น
อย่างเช่นที่จังหวัดสุราธานี
จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
พูดถึงการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านมันมีหลายชนิดเยอะแยะมากมาย
แต่ในงานนี้มันมีอยู่ชนิดหนึ่งที่โอ้ยบอกเลยมันต้องฮาเท่านั้นถึงจะเป็นแชมป์
ไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมของการแข่งขันที่จังหวัดสุราธานีจ้า
นะคะ ตามมาด้วยนะ คะ คทากร ด้าน หลัง พาเหรดเดิน ขบวนกันใช่แล้วล่ะครับเป็นเหล่าบรรดาคึกคัก มาก
ชุมชนเทศบาลเมืองท่าข้ามนะเป็นชาวบ้านที่นั่น
ที่จังหวัดสุราธานีทั้ง ยี่สิบสาม ชุมชน เขารวมกับทางองค์กรต่างๆ
ยกเครื่องกันมาเลยนี่ดูดิ

เป็นการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์เทศบาลเมืองท่าข้ามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ชอบสีฟ้า นี่มา หมดเชือกฟางไปกี่ม้วน แล้วนี่ครับ
เขาแบ่งเป็นสีแบบนี้เพื่อมาแข่งขันกีฬาที่เป็นการผสมผสานทั้งกีฬาพื้นบ้านและกีฬาสากลมาให้ชาวบ้านแข่งขันกัน
ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยต้องใช้หูฟัง การทรงตัวต้องดีเพราะเป็นการปิดตาแล้วตี
ตีอะไรคะ อะไรคะ ตีสามอย่าง อย่างแรก ก็คือตีลูกแตงโม
เนี่ยตีแตงโมป้าบป้าบป้าบ
ปิดตาตีไม่ใช่ตีง่ายนะตีให้แตก
แล้วจะมีเห็นไหมมี สาวสวยข้างนี่เขาทำอะไรคะ
ต้องบอกว่าเป็นนางฟ้าแล้วกันมาคอยบอกเส้นทางว่าไปทางไหนจ๊ะ
เดินหน้าถอยหลังใช่ไหม เมื่อกี้ตีแตงโมแตกไปแล้ว
ตีแตงโมแตกไปแล้วก็ต่อด้วยการตีปี๊บ
ตีแตงโมให้แตกก่อนนะแล้วค่อยไปตีปี๊บ
พอตีเจอปีปุ๊บนี่ตีกองปิดท้าย
โอ้โห ตีสามอย่างเลย
ตีแตงโมตีปี๊บแล้วตีกอง
แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันก็คืออุ้มนางขึ้นเตียง
อยากจะให้คุณชนะไปแข่งเหมือนกันนะเป็นนางนะ

เป็นคนอุ้มนะหรือว่าเป็นคน

เก้าอี้น่าจะแตกนะคะ

คือวิธีการก็คืออุ้มสาวไปนั่งทีนึงแล้วเอาลงมา

ใครทำเสร็จพบเก้าอี้ก่อนก็ชนะกันไป

ขาเก้าอี้ก็น่าจะหักเหมือนกันค่ะคุณ ค่ะ
แล้วไฮไลท์ของเราเลยนะครับสำหรับงานนี้
บอกเลยว่าเป็นงานที่เรียกเสียงฮาฮาเท่า
นั้นเพราะว่าเป็นการแข่งขันแข่งฮาแข่งขำ
ฮาใครขำได้นานกว่ากันถึงจะชนะเพราะฉะนั้นไปดูเสียงหัวเราะของพวกเขากันหน่อย
ว่าจะยาวเฟ้ยขนาดไหนครับ

เขาเรียกว่าการแข่งขัน

ขำขันจริงบอกว่าแข่งอะไรแข่งขันไง

ไม่รู้ว่าช่วยแห่ให้ขำมากยิ่งขึ้น
หรือน้องเขาบ้าจี้หรือยังไงดิฉันไม่แน่ใจ
ต้องมีเทคนิคแต่ละทีมยังไงให้ได้หัวเราะได้ยาว

ไปได้ยินตอนกลางคืนแล้วไม่รู้ที่มาแล้วก็วิ่งนะครับ

อารมณ์โหยหวนน่าดูเลย

ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงดิฉันว่าคงไม่ยืนอยู่ฟังอะค่ะ

ค้ำนานขนาดนี้นะต้องมีพลังนะ

ไม่ใช่ง่ายนะจู่ไปยืนหัวเราะไม่ได้นะ
มันต้องรู้จักขำได้ด้วยตัวเอง
การที่เราจะหัวเราะมันเหนื่อยนะคุณหัวเราะมากมันเหนื่อยนะ
ดิฉันเคยทำแล้วอะเดี๋ยวลองให้ดู
นี่อันนี้

ฮะ

หัวเราะแบบจังหวะสั้น
แล้วหัวเราะแบบเฮ้ยชาตินี้เมื่อไหร่จะมีแฟนนะ
แฟนไม่มาสักทีชีวิตไม่มีคู่เลย

หัวเราะแบบคนมีสามี
นี่คนมีสามีก็หัวเราะอย่างนี้

เยาะเย้ยถากถาง

นั่งเฉาเลยนั่งเฉาเลย
ยังไม่เคยได้หัวเราะแบบนี้กับเขาอะ
จะเปลี่ยนไปเองค่ะตามการเวลานะคะ
เมื่อก่อนดิฉันก็จะหัวเราะแค่ อย่างนี้ค่ะ
หัวเราะแบบมีสามียังหัวเราะกว้างขึ้น
เดี๋ยวที่ฉันจะไปประกวดดูปีหน้าเผื่ออาจจะได้รางวัล

เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย

แข่งอะไรก็แข่งได้